วันนี้คุณสองคนทำไมหวานจัง

วันนี้เริ่มต้นกันก็เรื่องของข่าวเกษตรนะ

วันก่อนเรานำเสนอเรื่องราวข่าวสารของมะม่วง

ที่บอกว่าไปจุดหนึ่งบอกว่าไปขายที่พัทยา

หน้าสวนนี่กิโลกรัมละห้าบาทก็มีบาง พันธุ์ใช่ครับผม

แต่มันก็ต้องมีการใช้วิธีคิดสร้างสรรค์
คิดขายออนไลน์ขายนั่นขายนี่

เขาลุยกันถึงประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นแล้วนะครับ
คุณผู้ชมตอนนี้นะฮะลุยกันเสร็จปั๊บนะครับ

นายสุนทรสมาธิมงคล พร้อมสมาชิกในครอบครัว ครับ
กำลังช่วยกันเก็บมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
เพื่อส่งออกไปยังประเทศญี่ปุ่นและประเทศจีน
ทำรายได้นับล้านบาททุกปี
คุณพี่สุนทรก็บอกว่าใช้พื้นที่ปลูกมะม่วงสามสิบไร่
ใช้แรงงานภายในครอบครัวช่วยกันดูแลรถน้ำ
บำรุงต้นเก็บผลโดยใช้วิธีคุ้มให้มะม่วงออกผลครั้งละสิบไร่ครับ
สลับหมุนเวียนกันไปเพื่อให้ดูแลอย่างทั่วถึง

มะม่วงที่สวนนี่นะมีสีเหลืองนวลนะครับ
เห็นไหมฮะ นวลนวลผลใหญ่รูปทรงสวยงาม
รสชาติหวานหอมเนื้อก็แน่นครับ
นี่เขาดูแลเป็นอย่างดีเอาถุงไปคุม

ส่วนเกรดรองลงมานะครับก็กิโลกรัมละ๒๕บาท
และยังเพิ่มมูลค่าด้วยการบรรจุกล่องใส่มะม่วงเก้าผลน้ำหนักสี่กิโลกรัม
ขายเป็นกล่องกล่องละสองร้อยบาท

นายสุนทรก็บอกทิ้งท้ายว่ามะม่วงส่วนนี้รสชาติหวานอร่อย

อย่างแน่นอนครับคุณผู้ชม
โอ้ ดีจัง คือผิวเขาจะสวย พอผิวเขาสวยเขาก็น่าซื้อเนาะ

มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับสุดยอดครับ
นี่เป็นผลผลิตจากไร่ทรัพย์มงคลครับกำลังออกสู่ตลาดครับ

โอ้โหเนียนขาวเลย
ปกติจะเจอแต่มะม่วงน้ำดอกไม้สีแบบเป็นเขียวเลย
ดอกไม้สีทองกำลังสนใจจากชาวต่างชาติ
ญี่ปุ่นเกาหลีโซนนี้ที่สำคัญครับ
ส่งขายจีนขายญี่ปุ่นอยู่แล้ว
คือจีนเนี่ยเขาชอบผลไม้เรามาก ๆ อยู่แล้ว ครับผม และที่สำคัญนะครับเสริม
มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองก็มีขายเยอะนะครับ

ความลึกนะครับแค่บริเวณความกว้างของถุงเท่านั้น ครับ อา ๆ
ปลูกไปปลูกไปมารดน้ำพรวนดินไป
เอาปุ๋ยรองพื้นซะหน่อยนะครับสามปีได้กินลูก

รดน้ำตื่นเช้าตื่นนอนตอนเช้าตอนเช้าเนี่ยนะ